เนื่องจากจะถึงหน้าฤดูการเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพนะฮะอันนี้น่าสนใจมาก
คนกรุงเทพอยากเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพใหม่
มีตัวเลือกมากมายที่เปิดหน้าและไม่เปิดหน้านะครับคริส
คุณสมบัติตามดวงนะครับกริดคอนเฟิร์มดูบอดี้เชดเจ็ดดาราได้นะตอนนี้เลยว่าผู้ว่า
ราชการกรุงเทพต้องมีคุณสมบัติแบบไหนเป็นผู้ชายผู้หญิงฮะ
วิเคราะห์จากดวงเมืองอันนี้มันจะง่ายกว่านะครับ
คือผมเองไม่ได้ติดตามการเมืองเลยว่าผู้ว่าเนี่ยเขาเลือกตั้งกันวันไหนครับพี่

ถ้าเกิดไม่เกินปลายปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยยังอยู่ในกัมมะ
กับอยู่ในราพะอยู่นะครับของดวงเมือง
คือเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกินไปปีนี้ นะครับ คือคุณสมบัติของผู้ว่าจะมีอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี
นั่นหมายความว่าดาวเสาร์ครับเป็นดาวเกี่ยวพันกับหนึ่งนะครับ
เกี่ยวกับคนมีสี
ข้อที่สอง เสาเป็นเรื่องของอสังหาด้วยเกี่ยวกับอสังหา นะครับ
แล้วข้อที่สามเป็นดาวพฤหัสบดีนั่นหมายความว่าเป็นคนใบหน้าลูกไข่ มีมีคาง กลม นะฮะ มีกรามแหละอ่า

ไม่ฮะหน้าเนี่ยตรงลงมาแต่แต่มีคาง

อย่างนั้นครับนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นเพศชายสูง เพราะเนื่องจากพฤหัสกับเสาร์ ครับ
แล้วก็ชัดเจนเมื่อดาวพฤหัสร่วมเสาเป็นคนหัวเถอะ
สมมุติถ้าเลือกตั้งหลังสิ้นปีนี้เป็นต้นไปก็คือปีหน้าแหละครับ

ถ้าเกิดเป็นช่วงก่อนเดือนก่อนเดือนมีนาเมษานะครับ มีโอกาสจะได้เป็นผู้หญิง

สูงต่ำดำขาวคุณวุฒิเป็นแบบไหนแบบที่คุณระบุนะฮะ
เอ่อขาวครับแล้วก็ เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน

ครับหรือว่าดำรงตำแหน่งข้าราชการ เหมือนกับ ข้าราชการมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
สองคนที่คุณที่คุณทายเนี่ยครับใครจะทำให้กรุงเทพเจริญรุ่งเรืองมากกว่ากัน ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง

คือถ้าเกิดเราพูดถึงหลักโหราศาสตร์นะครับ ไม่ได้มีใครทำให้ดีขึ้นเลยครับ

จนกว่าดาวมฤตยูมันจะย้ายออกไป
เพราะหลังจากมฤตยูย้ายสิ่งเก่าจะไปสิ่งใหม่จะมา

มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในประเทศ

โปรดติดตามตอนต่อไป